คุณผู้ชมครับกู้ภัยเนี่ยเขาไปตัดกุญแจช่วยเหลือคุณยายคนหนึ่งในบ้านที่จังหวัดสมุทรปราการ
ลูกสาวเนี่ยเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ
คุณยายนี่เริ่มหมดแรงแล้วนะคุณผู้ชมนะตั้งแต่เมื่อคืนนะ

ตำรวจภูทรพระประแดงครับไปกับหมอไปกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบนะครับผู้เสียชีวิตในบ้านพักที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนสองชั้น
หน้าบ้านไทยมุงเพียบเลยเจ้าหน้าที่เข้าบ้านไม่ได้ครับ
ล็อกกุญแจนะฮะล็อกกุญแจอยู่ก็ต้องตัดกุญแจหน้าบ้าน
พอเข้าไปในบ้านนะครับ คือตรงเก้าอี้ไม้ตัวยาวเนี่ย
เจอนางสุภาพตันสุภผลอายุเก้าสิบสองแล้วนะเป็นคุณแม่นะ
นอนตะแคงอยู่บนเก้าอี้ไม้หันหน้าเข้าฝาผนัง
แล้วพบร่างของนางสาวสิริวัลตันสุภผลอายุหกสิบสาม
นอนทับขาแม่อยู่บนเก้าอี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องช่วยเอาตัวคุณแม่ออกมานะครับ
คุณแม่อ่อนเพลียแล้วนะครับปวดขาเพราะถูกทับอยู่ทั้งคืนน่ะ
นะครับจนมีคนมาพบแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลบางประกอบสาม
ศพของผู้เสียชีวิตเป็นยังไงเบื้องต้นจากการชนะสูตร
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมง
อืม ที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการต่อสู้ไม่มีร่องรอยการรื้อค้นทรัพย์สิน
สันนิษฐานว่าเสียชีวิตจากความดันโลหิตสูงครับ นางสาวบุภาวานิชกร
ขออภัยครับวานิชพงศกร คนที่ดูแลแม่ลูกเนี่ย
เล่าบอกว่าเธอเนี่ยดูแลแม่ลูกคู่นี้มาหลายปีแล้ว
คอยเอาอาหารไปให้นะครับบ้านหลังนี้อยู่กันสองคนนี่แหละ
นะครับก็เห็นทั้งคู่ปกติดีจนกระทั่งทุ่มหนึ่ง
เอาอาหารเย็นไปให้นะฮะก็รู้สึกแปลกใจที่ผู้เสียชีวิตเนี่ย
พูดเหมือนเครียดจากอะไรสักอย่างเหมือนจะน้อยใจอยากจะตาย
ยังให้กำลังใจไปเลยจนมาพบว่าเสียชีวิตซะแล้วครับ